ในโลกโซเชียลนะคะมีการแชร์ภาพผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
บอกว่าเป็นคุณพ่อของเด็กแล้วก็โชว์ขวดนม
มีน้ำสีคล้ายน้ำชาแหละมีน้ำอยู่ก้นขวดนมนิดหนึ่ง
แล้วก็บอกว่าถ้าคุณมีลูกแบบผมคุณจะเลือกอะไร

ที่เขาโพสต์ลงไปเหรอนั่นหมายความว่า
ต้มใบกระท่อมอย่างนี้ใช่

ทีนี้คุณพ่อเนี่ยถูกตำรวจจับนะคะ พื้นที่สอนอนหนองจอกนะคะ
ตำรวจบอกแบบนี้ค่ะว่าหนึ่งถ้าเป็นใบกระท่อมจริง

โพสต์อะไรแบบนี้ในโลกโซเชียลคุณก็ผิดอยู่ดี

โลกโซเชียลแชร์ภาพนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พ่อเอาน้ำใบกระท่อมใส่ขวดนมให้ลูกกินนะคะ

ถ้าสักวันพวกคุณมีลูกแบบผม

สองเส้นทางให้เลือกระหว่างท่อมกับยาบ้า

จะให้ลูกเลือกสิ่งไหน

ก็เลยเอาน้ำใบกระท่อมให้ลูกลอง

ฆ่าคนตายได้จริงเหรอผิดถูกอยู่ที่คน

ไหนดีไม่ดีเนี่ยก็แชร์ไปเนี่ย

แล้วก็มีภาพลูกนอนดื่มขวดนม
มีน้ำอยู่ในขวดนมอยู่แบบนี้ค่ะ
จะอ่านจากข้อความที่เขาโพสต์นี่ก็

ท้าทายเรื่องใบกระท่อมถูกผิดกฎหมาย
พอแชร์ไปนะคะชาวเน็ตวิจารณ์กันหนักเลยค่ะ
โดยเฉพาะเพจหมอแหลปแพนด้า

ถ้าให้เด็กดื่มน้ำใบกระท่อมจริงเนี่ยนะ

มันมีสารเสพติดไมทราไจนีน
มีฤทธิ์กดประสาทส่วนกลาง
ถ้าดื่มไปสิบนาทีแรก
ลูกอาจจะดูสดใสร่าเริง

จะมีอาการปากแห้งปัสสาวะบ่อย
เบื่ออาหารท้องผูกอุจจาระแข็งเป็นก้อนนอนไม่หลับ
ยิ่งถ้าเยอะเป็นเวลานานเนี่ย

ซึ่งก็คือเมาน้ำท่อมเมาน้ำต้มใบกระท่อมอะค่ะ อืม

จะเริ่มคิดว่าจะมีคนมาทำร้าย

แล้วคุณอยากให้ลูกคุณเป็นแบบนี้เหรอคะ

ใบของต้นกระท่อมมีสารเสพติดนะครับ
ชื่อไมทราใจนีนนะฮะแล้วเด็กวัยนี้นะ
นี่ไม่แน่ใจว่าอายุเท่าไหร่เนี่ยแต่ว่าต้องอยู่ในวัยต้องกินนมแน่นอนอะ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหกเดือนเป็นอย่างน้อยอะ
ควรจะดื่มนมแม่ด้วยซ้ำนะครับ จริงจริงน้ำชาก็ไม่ได้หรอกเนอะ
ถ้าจะอ้างว่าเป็นดื่มน้ำชามันก็ไม่ได้อะ ไม่ได้เลยเด็ก
เด็กนี่ไม่ใช่วัยที่มาดื่มน้ำชากาแฟอะไรด้วย คาเฟอีนอะไรแบบนี้ชากาแฟ
นี่จะดูดจริงดูดไม่จริงอีกเรื่องหนึ่งนะ
ในขวดจะเป็นน้ำอะไรเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งตำรวจเขาต้องตรวจสอบต่อนะครับ
แต่ความคืบหน้าเรื่องนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราติดต่อไปยังผู้ที่โพสต์เรื่องราวดังกล่าวนะฮะ
เพื่อจะสอบถามหน่อยว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงทำแบบนี้
ตอนนี้ก็ถูกถล่มอย่างหนักเนี่ยนะครับ เขาระบุว่าทั้งหมดเป็นเรื่องเข้าใจผิด
ยืนยันว่าไม่ได้ให้ลูก
ดื่มน้ำกระท่อมอย่างที่เห็นในภาพ
น้ำในขวดนมเนี่ยเป็นน้ำชายี่ห้อหนึ่งนะฮะ
เขียนข้อความออกไปก็แค่ต้องการ

นี่ฮะผู้เป็นพ่อนะครับ
เขาก็บอกว่าก็ยินดีนะขอให้ทางไทยรัฐทีวี
มาสัมภาษณ์ถึงบ้านพักได้เลยบ้านพักอยู่ย่านหนองจอก
ก็นัดหมายไว้ลงเวลากันเรียบร้อย
ทีมข่าวของเราก็ไปตามนัดคุณเขียนมาสอน ค่ะ
ก็จะได้ให้ทางพ่อเขาชี้แจงหน่อยว่า
มันอะไรยังไงกันนะครับแต่ว่าพอไปถึงเนี่ย

อ่าปรากฏว่าเขาไม่ได้เบี้ยวนัดอะไรหรอก
แต่ว่าตำรวจสอนอนองจอกมาเชิญไปก่อน

ก็ปรากฏว่าพันตำรวจเอกชาญวิทย์พุ่มโพนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสามบอกว่า
หลังจากมีการโพสต์เรื่องดังกล่าวออกไป
พอทราบข่าวก็สั่งการให้พันตำรวจเอกศักยะแสงวันผู้กำกับการสอนอนองจอก
ไปตรวจสอบเรื่องนี้แล้วก็พฤติกรรมนี้ทันทีนะฮะ

เพราะน้ำกระท่อมมีสารเสพติด
ถ้าพิสูจน์ได้ว่าในขวดนมนั้นเป็นน้ำต้มใบกระท่อมจริง
มีความผิดเกี่ยวกับพรบยาเสพติดแน่นอน
แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงก็ถือว่า

บอกว่าเพื่อความสนุกสนานหยอกเล่นอะไรก็ไม่ได้
เป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
เป็นการนำข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ผู้ชายคนนี้นะคะพ่อคนนี้ค่ะ
ชื่อว่านายกฤษณะวิเศษจุมพลอายุยี่สิบนะคะ
ล่าสุดตอนนี้พอเข้าไปดูในโพสต์
เขาลบทิ้งหมดแล้วลบไปเรียบร้อยคนนี้ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่ามันจะฝังอยู่ในสังคมออนไลน์
ระบบสังคมออนไลน์ไปอีกกราบนานเท่านานขนาดไหน

เสิร์ชหาแหมเราจะดูชื่อที่อยู่
อะไรเสิร์ชชื่อพ่อขึ้นมานี่